ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนวานนี้นะฮะ
ที่สพศรีรชาจังหวัดชนบุรีนะครับตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำ
ร้ายนะถูกมีดแทงนะครับนี่คือบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
บาดเจ็บสาหัสนะครับในห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ตะบนสุรศักดิ์อำเภอศรีรชานะครับ เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบกันนะ
คือตรงนี้เป็นห้องเช่าชั้นล่างนะครับคนเจ็บชื่อนายสุพศสุวดิต
ชื่อเล่นชื่อบอยอายุสามสิบสองปีนะครับ สภาพของเขาก็คือแขนซ้ายถูกฟันด้วยมีด
จนเป็นแผลชะกันเลือดเต็มพื้นไปหมดนะ เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ศีรษะก็มีบาดแผลใบหูซ้ายด้วยนะครับ คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าจุดเกิดเหตุนะครับเพื่อจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
หลังจากทราบข่าวว่ามีชายชะกันสามคนเนี่ยบุกเข้ามา แล้วมาฟันนายสุพธจนบาดเจ็บสาหัส
ได้คุยกับคนดูแลห้องเช่าตรงนี้นะครับ บอกว่าคนเจ็บนายสุพธหรือว่านายบอยเนี่ย
มาพักอยู่ที่นี่อยู่กับเพื่อนชื่อกอล์ฟซึ่งเป็นเจ้าของห้อง
คนดูแลที่พักยังเดินไปถามว่ามาหาใครคนก่อเหตุบอกว่า
ชื่อในปุ๊นะที่มาหา ก็ตอบกลับว่าไม่มีอะไรครับ
คนที่เขาก่อเหตุนะทีแรกถามมาหาใครบอกชื่อปุ๊แต่ไม่มีอะไร
จากนั้นไม่นานได้ยินเสียงคนทะเลาะกันจากในห้องพัก
ก็รีบออกมาดูเห็นในบอยเนี่ยวิ่งออกมา
แต่ว่าถูกฟันมาแล้วถูกแทงมาแล้วจมกองเลือดอยู่นะครับ
ส่วนคนร้ายสามคนขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป

เพราะว่าคนมันเข้ามากันสามคนเนอะเขาก็ว่ามีอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับป้า ไม่มีอะไรครับป้า
ก็หันไปกินข้าวเลย พักเดียวเสียงในห้องมันปุ้งปังปุ้งปัง

ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีเสียงอะไรเลยนะไม่มี
ส่วนเจ้าของห้องเช่าที่คนเจ็บเขามาขอนอนด้วยเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่ที่ห้อง
เขาก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่ฮะ
แล้วบอกว่าปกติเนี่ยบอยคนเจ็บเนี่ยชอบมาขอนอนด้วย
เพราะว่าเวลาบอยดื่มเหล้าจนเมาเนี่ยกลับบ้านไม่ไหว
เขาบอกว่าเขาเพิ่งรู้จักกับบอยได้เพียงเดือนเดียวนะครับ
ส่วนคนที่ก่อเหตุที่ชื่อในปุ๊นะ

แต่บอยจะขัดแย้งอะไรกับปุ๊เขาก็ไม่ทราบเหมือนกัน

คือคนดูแลที่ห้องเช่าตรงนี้บอกว่าคนก่อเหตุชื่อในปุ๊นะ
วิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองสืบหาแล้วก็ตามไปที่บ้านของในปุ๊นะฮะ

ชาวบ้านบอกว่าความจริงแล้วบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของปุ๊นะ
เป็นบ้านร้างแต่ปุ๊เนี่ยแอบเข้ามาอยู่ เป็นบ้านร้างนะฮะ ปุ๊มีอาชีพ
เก็บของเก่าขายมีนิสัยชอบดื่มเหล้าทำตัวเกเรจนชาวบ้านเนี่ย
เอือมระอาอยู่เหมือนกัน ชาวบ้านอีกคนนึงบอกกับเราว่าเช้าวัน
เพิ่งเห็นปุ๊นะเดินเตร็ดเตรอยู่แถวนี้นี่แหละ แล้วปุ๊เนี่ย
มาขอน้ำเนี่ย ดื่มนะมาขอน้ำดื่มนะ แล้วบอกว่ารถ
จักรยานยนต์ที่ใช้อยู่โดนตำรวจยึดเพราะไปมีเรื่องมา
วันนี้เมื่อคืนไปมีเรื่องมาเราก็คิดว่ามันตกต่อยธรรมดานะ

เพราะปกติเขาจะเป็นเป็นของมันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แล้วเมื่อเช้าเขามาขอน้ำ
มาขอน้ำไปขวดนึงมันบอกว่ามันหิวน้ำ

มันไม่ใช่ลูกหลานที่บ้านหรอกแต่ว่ามันไปขอข้าวกิน

เวลามันไม่เมาเรียกมันใช้อะไรมันก็ทำให้
แต่ตอนเมามันชอบโวยวายไม่เคยยุ่งกับมันหรอก
ในนี้เขาปิดบ้านเขาไม่สนใจแต่เวลามันไม่มามันดี
มันก็ขอน้ำขอข้าวเพราะว่าเขาก็เอามาจากบนเขาบนอะไร
เขาก็ให้มันกิน
มีอีกคนนึงนะฮะที่เขาน่าจะรู้เรื่องราวอยู่พอสมควรนะครับ
คนนี้เขาสนิทกับบอยคนเจ็บนะบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะ
บอกเขาไม่ได้สนิทกับบอยเท่านั้นนะฮะสนิทกับปุ๊คนก่อเหตุด้วย
ซึ่งเขาเล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าความจริงบอยกับปุ๊เนี่ย
เขาก็รู้จักกันนะเหมือนกับจะเป็นญาติกันด้วยซ้ำ
ดื่มเหล้าด้วยกันแทบจะทุกวันแล้วคู่นี้พอเมาเนี่ย
ชอบชกต่อยกัน เมื่อวานก่อนจะเกิดเหตุในบอยคนเจ็บเนี่ย
ยังมาทะเลาะกับคนที่เล่าให้เราฟังอยู่นะ
แล้วปุ๊เห็นปุ๊ก็เลยเข้ามาแล้วก็มีการเถียงกันไปเถียงกันมา
สุดท้ายเนี่ยลามไปถึงเรื่องที่บอยเนี่ยเคยทำให้ปุ๊ติดคุก
ไปไปมาทั้งคู่เนี่ยถือมีดมาแล้วก็ยืนจ้องหน้ากัน
แล้วแยกย้ายกันไปยังคิดว่าเออน่าจะจบแล้ว
ไม่คิดว่าปุ๊เนี่ยจะตามไปหาบอยแล้วก็ไปทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัส
เขามาเคลียร์กันตรงนี้ ประมาณก่อนมืดอะนะพี่นั่งอยู่นู่น
ในช่วงมืดพี่เดินออกมาพอดีเห็นเขากำลังอะไรกันไม่รู้
บอกแล้วมีอะไรกันบอกเขากำลังเคลียร์กับเพื่อนเขาอยู่
บอกเรื่องอะไรเขาก็ไม่พูดมันต่างคนต่างถือ
กันไปมาไปมาอยู่แล้วก็ไม่คิดว่าจะฟันกัน
แล้วสองคนนี้เต็มที่มันก็ต่อยกันแค่นั้นเอง
ยานที่เห็นเหตุการณ์ตอนที่เขาไปก่อเหตุกันเนี่ย
บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเข้ามากันสามคนจักรยานยนต์สองคัน

ตอนนี้ตำรวจยึดรถจักรยานยนต์สองคันนั้นได้แล้ว
แต่ทั้งสามคนนี้ยังไม่เจอเลยนะฮะ
กำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่

เคยถูกดำเนินคดียาเสพติดมาทั้งสองคนนะครับ
เมื่อวานนี่ทำร้ายกันเองซะแล้ว